เรื่องของการชุมนุมในวันนี้นะคะของกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยนะคะ
คือตอนแรกเขานัดกันไว้นะนัดกันไว้ที่หน้าสารรัฐธรรมนูล
เพราะว่าวันนี้มีการอ่านคำวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ย้ายค่ะ บอกย้ายนะคะ ย้ายมาอยู่ที่ ห้าแยกลาดพร้าว ค่ะ ค่ะ ฮะ
เดี๋ยวเราไปติดตามการรายงานสดนะครับจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะครับ
รายงานสดมาจากห้าแยกลาดพร้าวครับเชิญครับ
หลังสารรัฐธรรมนูญนะครับอ่านคำวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีรอดจากคดีบ้านพักหลวงนะครับ
บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่ห้าแยกราชพร้าวก็เริ่มมีมวลชนเข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับและมีการตั้งเวทีขนาดใหญ่สิบสองเมตร
บริเวณห้าแยกลาดพร้าวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้นะครับ
ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวจะเห็นว่ามีการตั้งเวทีขนาดสิบสองเมตรนะครับถือว่าเป็นเวทีที่ค่อนข้างใหญ่ตั้งแต่มีการชุมนุมบริเวณห้าแยกลาดพร้าวมาสองครั้ง
วันนี้ครั้งที่สามเป็นเวทีที่จัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับสิบสองเมตรมีลำโพงขนาดใหญ่มีจอ แอล อี ดี
แล้วก็เป็นเวทีขนาด สิบสอง เมตร ซึ่งมีการติดตั้งตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังคงมีการติดตั้งกันอยู่
ขณะเดียวกันการจราจรบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับถนนพหลพหลโยธินนะครับ
ที่มุ่งหน้าไปทาง ทีเอ็มบี ตอนนี้ปิดการจราจรแล้วเช่นเดียวกับด้านล่างนะครับ
ปิดการจราจรด้วยเช่นกันเช่นเดียวกับถนนห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
มุ่งหน้าไปยังยูนินมอร์ไปยังลาดพร้าวตอนนี้ก็ปิดการจราจรแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีกลุ่มกาดนะครับ
ที่มาอยู่บริเวณนี้คอยดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็ปิดการจราจรไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาบริเวณนี้ตรงนี้เป็นกาดของปลดแอบนะครับ
การจราจรที่บริเวณหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวค่อนข้างที่จะติดหนักนะครับ
เพราะว่าปิดการจราจรทำให้ตอนนี้ก็ต้องเบี่ยงเส้นทางออกไปทางถนนลาดพร้าว
ใครที่จะสัญจรมาบริเวณนี้นะครับก็ต้องวางแผนการจราจรด้วย
ขณะเดียวกันบนสะพานลอยนะครับ บนสะพานเชื่อมเซ็นทรัลลาดพร้าว
ของ วันนี้ในการชุมนุมเวลา สิบหกนาฬิกาตอนนี้ก็ยังคงมีการทยอยเดินทางของมาเดินทางมาของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมมองไปที่บริเวณหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มคนเสื้อแดงได้นำรถปลาใสมาที่บริเวณตรงนี้แล้ว
แล้วก็มีการ ใช้เครื่องขยายเสียงปลาใสอยู่เป็นระยะระยะพร้อมกับเปิดเพลงนะครับ
ให้กับมวลชนที่มาร่วมอยู่ตรงนี้แล้วก็เรียกมวลชนให้เข้ามาในพื้นที่ถนน ถนนตรงห้าแยกลาดพร้าวด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันสีสันของวันนี้ก็ยังคงมี การมาของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ที่นำสัญลักษณ์ต่างมาแสดงให้เห็นแล้วก็มาเป็น จุดให้มวลชนมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะครับ
แต่ถนนเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะปิดแล้วแล้วก็ ต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางกันหน่อย
เพื่อจะติดเตรียมพร้อมที่จะรับมวลชนที่จะเข้ามา
วันนี้จากการพูดคุยกับทีมกาดนะครับการชุมนุมน่าจะลากไปยาวถึงสี่ถึงห้าทุ่มด้วยกันนะครับ
แล้วก็ประมาณสี่ทุ่มจะมีคอนเสิร์ตของกลุ่มศิลปินที่จะมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตในวันนี้ด้วย
แล้วก็เป็นการปราศัยแล้วก็อ่านแถลงการของแกนนำวันนี้ด้วยนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ยังคงต้องรอมวลชนนะครับหลัง
ก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีร้านค้าร้านขายของเสื้อผ้าเป็ดนะครับเป็ดเหลืองอาหารต่างก็วันนี้มาเตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ขณะเดียวกันการจราจรถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเลนหลัก แล้วก็ทางด่วนก็ยังคงใช้การได้อย่างปกติอยู่
นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับก็จะเริ่มเห็นว่าเริ่มมีมวลชนทยอยเข้ามาในพื้นที่ อย่างต่อเนื่องนะครับ
ขณะเดียวกัน คณะราบนะครับคณะราบก็มาตั้งจุดเต็นท์แล้วนะครับเพื่อทำลาบกินกันเพื่อดูคอนเสิร์ตแล้วก็ดูการแถลงการวันนี้
หลังจากที่มีการอ่านคำวินิจฉัยของสารธรรมนูญนะครับให้นายกรัฐมนตรีรอดจากคดีบ้านพักหลวงนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็ต้องรอการแถลงข่าวรวมไปถึงรอการ อ่านคำแถลงการของแกนนำที่จะมาวันนี้บนเวที นะครับ
แต่ตอนนี้เวลาสิบหกสิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีก็ยังคงเป็นการให้ มวลชนนะครับเข้ามาในพื้นที่กันอย่างต่อเนื่อง
รอบที่แล้วที่มีการชุมนุมบริเวณห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าก็ลงมาในถนนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการจัดการต่าง
หากมีความเคลื่อนไหวหรือมีการแถลงข่าว

เดี๋ยวเราจะกลับไปถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ชมกันนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากห้าแยกลาดพร้าวครับ

รายงานสดมาจากห้าแยกลาดพร้าวนะครับ